มาต่อกันที่เรื่องของอบตเขา
ท่าพระจังหวัดชัยนาฏก่อนหน้านี้นะคะ
บริเวณนั้นนะคะเขามีการทิ้งสารพระภูมิไว้เป็นจำนวนมาก

บ้านหลายคนเนี่ยนอกจากความกลัวแล้ว
บอกว่าจะมีอันตรายจากเศษสารพระภูมิ

ทำให้ทางอบตต้องเร่งเข้าไปเก็บกวาดค่ะ
สารพระภูมิ ผม
ตกใจว่าภาพเก่ากับภาพนี้แตกต่างกันนะ

กลัวจะมีคนมาโบกอะไรหรือเปล่านะคะ นั่นสิครับ

บทหมายเลข ห้าศูนย์สองสอง ตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาท
กว่า หนึ่งพัน หลังค่ะ ตอนนี้ถูกเก็บออกจากพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้มีพลคนนำแอบนำสารพระภูมิเก่าที่ชำรุดแตกหัก
มาทิ้งทิ้งไว้ริมถนนโดยเฉพาะบริเวณทางโค้ง
ข้างโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาธ
ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยอยู่ตรงทางโค้งพอดี
ใครผ่านไปผ่านมาก็คิดกันไปต่างนานา
ที่สถานที่ให้ทำเลเหมาะโอ้โห
ทำให้ช่วงเวลาที่ปลอดรถปลอดคน
เช้ามืดค่ำคืนบริเวณนี้ดูน่ากลัวน่ากลัวนะคะ
ชาวบ้านที่มีความเชื่อเรื่องของอาถรรพ์จากสารพระภูมิ
เขาก็มีความเชื่อก็เลยเอามาทิ้งตามตามกันไป
และเขาก็เชื่อด้วยว่าจะทำให้เกิดเรื่องร้าย
จึงไม่มีใครกล้าผ่านในตอนกลางคืนหรือแม้กลางวัน
บางคนก็กลัวด้วยว่าจะได้รับอันตราย
จากสิ่งที่แตกหักออกมาจากสารพระภูมิเก่านะคะ

บตเขาท่าพระยังได้ขอความร่วมมือ
ให้นำสารพระภูมิหรือว่าขยะมาทิ้งตรงนี้อีกนะ
เพราะว่าโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
และปรับไม่เกินสามหมื่นบาทเรื่องของเรื่องมีโทษด้วยนะคะ
ชาวบ้านก็ชื่นชมว่าตอนนี้โค้งที่เคยดูน่ากลัว
ดูปลอดภัยแล้วไร้อาถรรพ์แล้ว
ทำให้ตลอดสองข้างทางสวยงามมากขึ้นค่ะ